วันนี้ก็อีกเช่นเดียวกันค่ะบรรยากาศที่บริเวณจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ในการก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองก็มีความคืบหน้าไปมากแล้ว
โดยคืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบเก้าค่ะนายอัธพรสิงหวิชัย
ว่าราชการจังหวัดนะคะบอกว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่การเก็บรายละเอียด
ตกแต่งปรับภูมิทัศน์ที่สวยงามสมพระเกียรติ
เพื่อเตรียมจัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์ของภาคประชาชน
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ส่วนกลุ่มจิตอาสาหลายร้อยคนค่ะร่วมกันทำความสะอาดพื้นที่สารากลางและบริเวณโดยรอบ
หนึ่งในจำนวนนี้มีเด็กชายนพัฒน์แสนสุขอายุแค่เก้าปีเท่านั้น
อยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสองพิพัฒน์ศึกษามาร่วมกวาดถนนกับคุณยายด้วย

นี่ค่ะก็มาเป็นจิตอาสาเฉพาะกิจนะคะ
ที่ได้ใส่ชุดเครื่องแบบพระราชทานเต็มยดเลย
เรื่องของอายุเรื่องของขนาดตัวไม่ใช่สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจ

เด็กชายนภัสเนี่ยบอกว่าอยากจะมาร่วมทำความดีเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ

และก็เช่นเดียวกับที่บริเวณหน้าสารากลางจังหวัดเลยค่ะ
นายชัยวัดชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนำคณะออกตรวจติดตามการก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลอง
ซึ่งจนถึงวันนี้นะคะได้ดำเนินการไปกว่าร้อยละเก้าสิบห้าแล้วค่ะ
เหลือเพียงแค่การตกแต่งงานฝ้าเพดานและงานบัวรอบฐาน
ก็จะแล้วเสร็จสมบูรณ์ภายในวันที่ยี่สิบตุลาคมนี้นะคะ
ส่วนที่โรงเรียนเลยพิทยาคมกลุ่มศิลปินจิตอาสาก็มีการร่วมแสดงความจงรักภักดี
ด้วยการวาดพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าจำนวนแปดสิบเก้าภาพ
เพื่อจะนำไปใช้ประกอบฉากหลังในบริเวณพระเมรุมาตรจำลองค่ะ
โอ้ก็ใกล้เสร็จเต็มทีนะครับบางภาพนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการวาดอยู่
แต่โอ้โหสวยงามสมพระเกียรตินะครับ สวยงามมากค่ะ
ขณะที่การสร้างพระเมลุมาตรจำลองในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ใกล้เสร็จแล้วแหละครับ
โดยนายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เชิญชวนประชาชนนะครับให้มาเข้าร่วมพิธีถวายดอกไม้
กันในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ตามสถานที่ที่จังหวัดนั้นได้จัดเอาไว้ทั้งหมด สิบหก อำเภอ และในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ
ก็จะมีพิธีทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งที่บริเวณพระราชวังโบราณ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอีกด้วยครับ
ส่วนที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลสำนักขามได้ร่วมแสดงความจงรักภักดี
ด้วยการเนรมิตพื้นที่ว่างกว่า ยี่สิบ ไร่
บริเวณริมถนนกาญจนวนิษฐ์เส้นทางด่านนอกหาดใหญ่นี่แหละค่ะ
ก็ให้กลายเป็นทุ่งปอเทืองออกดอกสีเหลืองอร่ามสวยงาม
รับงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ช่วงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวประชาชนในหลายพื้นที่นะคะ
ก็มีต่างชาติอย่างมาเลเซียมาชมความสวยงามแล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยค่ะ
ดอกปอเทืองนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพันไม้นะครับที่นิยมปลูกในช่วงนี้

ส่วนในพื้นที่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีค่ะ
มีหนุ่มชาวนาก็คือนายเกรียงศักดิ์สุขสมบัติพร้อมกับภรรยานะคะ
นางทองใสแก้วมีชัยใช้ผืนนาข้าวสามงาน
ดำนาปลูกข้าวเป็นรูปหมายเลขเก้าไทย
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
นายเกรียงศักดิ์บอกว่าใช้เมล็ดข้าวพันกขสี่
โดยเริ่มหวานเมล็ดตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
และต้นข้าวเหล่านี้จะสามารถเก็บเกี่ยวได้ในวันพ่อแห่งชาติเดือนธันวาคมนี้อีกด้วย
พื้นที่นี้ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป
แต่ทำด้วยใจล้วนแล้วก็ทำออกมาได้ดีจริงนะครับ
และไปปิดท้ายกันที่บริเวณลานอุทยานราชภักษ์อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ที่นั่นนะครับสมาชิกชมรมนาตสินเมืองหัวหินราวสี่ร้อยคนครับ
ก็ร่วมกันฝึกซ้อมรำเทียนแสดงความอาลัยในบทเพลงทูลกระหม่อมแก้ว

ก่อนที่จะรำจริงต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า
ด้านหน้าของวังไกลกังวลวันครบรอบหนึ่งปีการเสด็จสวรรคต
วันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ครับ